สภาเราเราก็บอกว่าหาทางออกให้กับประเทศชาติ
แต่ท่านคะเราไปออกไปดูพี่น้องประชาชนข้างนอกสิคะท่าน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่านสมาชิกบอกว่า
วันนี้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดเล่นสงกรานอะไรก็ช่างท่าน
น้ำที่ฉีดออกไปนะคะดิฉันออกไปกับเพื่อนสมาชิกเพื่อไทยสองท่าน
ท่านเทียบจุธาท่านสักุณามันไม่ใช่น้ำนะคะท่าน
มันผสมแก๊สน้ำตาแสบเอามาหมดเลย
แล้วเราหาทางออกให้กับประเทศชาติ
ข้างในข้างนอกถ้าท่านยังสุมไฟให้กับประเทศชาติ

ท่านประธานท่านประธานก็เป็นสสที่มาจากประชาชน
ดิฉันมั่นใจค่ะว่าปัญหานี้หารือกับท่านประธาน

ในฐานะของพี่น้องประชาชนที่เลือกเราเข้ามา
เราออกไปดูแลเขาหน่อยดีไหมคะ
หรือว่าท่านให้ความเห็นยังไงกับความมั่นคงว่า
ขอดูแลพี่น้องให้เท่าเทียมกันได้ไหมคะ

เพราะว่าที่จริงผมก็ต้องฟังรายงานไม่มีโอกาสได้ลงไปในพื้นที่แล้วครับ
แต่ว่าได้ติดตามว่าไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติอะไร
อย่างที่สมาชิกบางท่านเข้าใจ
ส่วนการดูแลนั้นได้กำชับนะครับ
ผมคือคนที่บอกว่าขอให้ การชุมนุมนั้นเรายินดีต้อนรับนะครับ
เราก็เป็นผู้ที่มาจากประชาชน
และที่นี่ปกติคนก็มาอยู่เป็นปกติ ตอนที่จะมีการเตรียมการอะไร

ก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ประมาทดีแล้วครับ
แต่ว่าขอให้ อย่าไปวิตกเกินไป
ถ้าเขาชุมนุมโดยสงบเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
ผมก็ย้ำอย่างนี้มาตลอดนะครับ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ออกไปแทนให้ท่านพรเพชรมาแทนนั้น

ก็เรียนว่าได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูแล
ที่ท่านพูดไปผมก็สั่งตามที่ท่านขอร้องไปนะครับ
ว่าท่านเลขาช่วยติดตามดูด้วยและกำชับเจ้าที่
ถ้าเข้ามาชุมนุมโดยสงบเลยอย่าไปทำอะไรที่เกินเหตุ
แล้วโดยปกติเขาก็มีสิทธิ์ชุมนุมนะครับ
ผมเรียนว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเคารพ
หลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและระบอบปัจจุบันอย่างนี้มาตลอดครับ

ขอให้ชุมนุมโดยสงบอย่าคุกคาม
อย่าคุกคามด้วยวาจาหรือด้วยวิธีอะไรก็ตาม ถึงขั้นที่คุณหมอข้อประชุมร่วมนะครับ
วันก่อนนี้ว่าทางวุฒิสมาชิกเขาก็ห่วงใย
ไม่อยากให้ลงมติกลางคืนเพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักในอดีต
ว่าถูกคุกคามด้วยวาจาและด้วยรถถูกขูดขีดอะไรพวกนี้
เราก็พยายามหาทางเจรจาวันนั้นแต่ว่าในที่สุดเราก็เข้าใจ
เข้าใจถึงความวิตกกังวลแต่ละฝ่ายแต่ว่าสมาชิก
ขอให้เราทำหน้าที่เรานี้ให้ดีนะครับส่วนหน้าที่ข้างนอกนั้นขอ
เป็นเจ้าหน้าที่เขาได้ปฏิบัติอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ผู้ที่รับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบครับไม่มีใครปกปิดได้หรอกครับ
เพราะมีการบันทึกเหตุการณ์ไว้ตลอดครับผม

กระผมชนนั่นศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน
เห็นภาพและเข้าใจแต่สิ่งที่ผมกลับเรียนท่านประธานคือขนาดนี้
ในเหตุการณ์มันปรากฏอยู่ เราจะทำยังไงกันดีครับท่านประธานครับ
ด้วยด้วยอำนาจบารมีของท่านประธานผมกลับฝากด้วยความเคารพครับว่า
อยากฝากท่านประธาน ในสภาเราเนี่ยบอกไปกับเจ้าหน้าที่ว่าขอให้ใช้
มาตรการที่นุ่มนวลอรุมอร่วยเจรจา นะครับการใช้น้ำฉีดเพียงแต่
แสดงว่าฉีดน้ำเปล่าสามครั้งครั้งที่สี่ฉันฉีดน้ำผสมสี
แล้วก็ผสมแก๊สน้ำตาแรงมากนะท่านประธานครับขนาดนักข่าวใส่หน้ากากฮะ
ทะลุเข้าไปสำลักแสบร้อนไอจาม ท่านประธานครับเราจะทำยังไงดีครับ
เพราะว่าตามที่สมาชิกแต่ละท่านหลายหลายท่านเนี่ย
ก็ได้ใช้เวลาของสภาคือจะไปพูดถึง
ถ้าเกิดมีการชุมนุมโดยสงบ
ก็คงจะไม่มีการตัดลวดหนามฝ่าแผงกั้น
แล้วก็คว่างพลุสีใส่เจ้าหน้าที่นะคะ
กลับเรียนท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมด้วยค่ะ

สมาชิกไม่ควรจะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ

แล้วก็ถือว่าใช้เวลาของท่านเหล่านั้นไป

ยังไงหน้าที่เราในนี้ทำให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
ภายนอกในบริเวณสภานี้เรารับผิดชอบครับ

แต่ภายนอกนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลครับ

แต่ภายในนี้ผมขอยืนยันว่า

ใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ อนุญาตครับ
หารือกับประธานคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนข้างนอก
ไม่ได้มาดราม่านะคะดิฉัน ดิฉันต้องถอนคำพูดนะคะดิฉันไม่ได้ดารานะคะ
ที่มันต้องมาแสดงบทดราม่าต้องถอนคำพูดนะ

ฉันพูดคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ดิฉันเคารพท่านประธานดิฉันมั่นใจค่ะว่าท่านประธานรู้สึกรู้สึกดีว่าข้างนอกเป็นยังไงขออนุญาตให้ถอนคำพูดด้วยค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องนะครับหนูไม่ไม่เป็นไรขอพวกเรา
อยู่ในภารกิจหน้าที่เราให้สมบูรณ์นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว ก็หลังจากนั้นท่าน ประธานครับท่าน ประธานครับ
ก็ขอความอุณาว่าเราดำเนินการรอต่อไป
ภายนอกในส่วนบริเวณสภานี้ผมต้องรับผิดชอบครับ
เหตุการณ์เรื่องนี้เพราะฟังท่านประธาน พรเพชรประชุมอยู่กับพวกเรา
ท่านประธานครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตหารือท่านประธานครับ

ขอบพระคุณครับท่านประธานครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
แล้วก็ในฐานะวิปวุฒิสภาด้วยนะครับก็ขออนุญาตว่า
ตามที่ท่านประธานได้ประชุมวิบสี่ฝ่ายซึ่งผมร่วมอยู่นั้นนะครับ
ก็เราตกลงว่าเราจะประชุม โดยร่วมมือกันเพื่อรักษาความปลอดภัยของทุกฝ่ายนะครับ
แล้วก็จะประชุมวันนี้ไปแล้วก็ลงมติในวันพรุ่งนี้
สิ่งที่ผมติดตามอยู่ตลอดเวลาขณะนี้คือการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ของผู้ชุมนุม
ในฐานะเป็นประธานกรรมธิการสิทธิมชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยครับ
ก็ต้องเรียนว่า ตราบใดที่การชุมนุมนั้นสงบสันติปราศจากอาวุธนั้นทำได้
แต่ต้องกลับเรียนว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามกฎหมายอย่างที่ท่านประธานได้เรียนแล้ว
ทีนี้ถ้าจะให้เรื่องนี้เนี่ยผมอ่านตามรายงานข่าวนะครับของมติชนออนไลน์เนี่ย
ก็ระบุว่ามีการใช้ รถตัดครีมตัดรถน้ำหีบเพลง
แล้วก็นำรถแรงดันฉีดก็เตือนมีการประกาศเตือนนะครับท่านรองภูมิกับ
หนึ่ง มีการประกาศเตือนต่าง
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นขณะนี้
ก็ต้องขอร้องนะครับว่าพี่น้องประชาชนต้องอยู่ในจุดที่ท่านจะรับฟังการชุมนุมอยู่ด้านนอกเหมือนเดิม
โดยเว้นระยะห่างตามข้อตกลงที่ทางตำรวจเนี่ย
อนุญาตการชุมนุมหรือไม่ก็ตามเนี่ยถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มี
ปัญหาแต่ถ้าพยายามที่กำลังทำอยู่ในการถ่ายทอดสดขนาดนี้เนี่ย
ผมก็ติดตามตลอดเวลานะครับมันก็จะเกิดความรุนแรงขึ้นแล้วเจ้าที่ก็ต้องใช้
กำลังในการป้องกันหรือมาตรการที่เขาประกาศเตือนตลอดเวลาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนเลยครับว่าทั้งสมาชิก ผู้แทนราษฎรทั้งสองฝ่ายนะครับ
หรือทางวุฒิสภาเนี่ยก็หาลือกับทางผู้ชุมนุมนะครับว่าให้หยุดอยู่ตรงที่เดิม
ท่านฟังอยู่ได้แต่ไม่ต้องพยายามที่จะเข้ามานะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางวุฒิสภาเอง ครับ
ก็ต้องเรียนว่าอาจจะลำบากใจในการประชุมร่วมก็ขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ เราทำหน้าที่เราในนี้ให้สมบูรณ์นะครับ
ผมขออนุญาตว่าทุกอย่างผมฟังมา จึงไม่อยากพูดอะไร จากคำบอกเล่า
แต่เรียนพวกเราว่าการชุมนุมโดยสงบ ใครไปทำให้คนชุมนุมสงบเดือดร้อน
คนนั้นต้องรับผิดชอบ อันนี้คือจะไม่ละเลยนะครับ
ก็ถือโอกาสเรียนพวกเราได้รับทราบครับ ครับ ท่านประธานครับผมขอหารือครับ
สักนิดหนึ่งครับคือคือคือผมไม่ได้ยินจากความบอกเล่าเลยครับ
ผมวิโรจน์ลักษณะอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อในฐานะสมาชิกรัฐสภา

แล้วก็ไปดูทั้งสองฝากฝั่งครับ
ผมเห็นการฉีดน้ำแรงดันสูง
ซึ่งเป็นการผสมน้ำสารเคมี
มีการคว่างแก๊สน้ำตา
เป็นควันพวยพุ่งใส่ประชาชน
คือ ผมยืนยันกับเพื่อนสสที่ไปหลายท่านว่า
เป็นความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ที่เกินส่วน
ผมขอวิงวอนครับผมคิดว่าในนี้
ท่านท่านสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สสทุกท่าน
คงไม่อยากเห็นความรุนแรงไม่อยากเห็นการบาดเจ็บ
บนสะพานลอยแจ้งกับผมว่า
มองเข้าไปมีแต่เด็กมีแต่เยาวชนเสียเป็นส่วนใหญ่ ครับ

ให้เรียกท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์ครับ
มหารือและพยายามอรุมอร่วย
หรือเจรจากับผู้ชุมนุม
และที่สำคัญที่สุดวันนี้ณขณะนี้
ก็ยังฉีดน้ำยังใช้แก๊สน้ำตากับผู้ชุมนุมอยู่
ผมขอวิงวอนให้ท่านประธานในฐานะที่ท่านประธานเป็นสสท่านหนึ่ง
เจรจากับผู้บัญชาการเหตุการณ์ให้อรุมอร่วย
อย่างน้อยก็ยุติการฉีดน้ำยุติการใช้แก๊สน้ำตา
ผมโดนกับตัว ผมโดนละออง
ผมต้องใช้น้ำหนึ่งขวดในการล้างตา
น้ำเป็นการฉีด กดลงมา ที่ตัวผู้ชุมนุมด้วยซึ่งนี่ไม่ใช่หลักสากลแน่ๆผมวิงวอนท่านประธานอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ
ก่อนขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกับเลขาธิการนะครับ
แล้วก็บอกเลขาธิการว่าช่วยติดตามข้อมูลแล้วก็คอยดูแลให้ด้วย
ภายนอกนั้นเราไปสั่งไม่ได้แต่ขอความร่วมมือครับ
แต่ภายในนี้โดยเด็ดขาดนะครับว่าขอให้ภายในนี้ เป็นความสงบ
เพื่อสมาชิกได้ทำหน้าที่เราโดยสมบูรณ์ผมขอจบเท่านี้นะครับ